คุณผู้ชมฮะจากเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นราธิวาส

แล้วก็เป็นเหตุใหญ่ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบสองราย
และก่อนหน้านั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะฮะ
บ้านเรือนประชาชนสถานที่ต่างก็เสียหายไปสองร้อยกว่าหลัง
รวมถึงมีประชาชนได้รับผลกระทบห้าร้อยกว่า
คุณผู้ชมฮะมันมีภาพวงจรปิดในมุมต่างกับเหตุระทึกนี้

ให้คุณผู้ชมดูวงจรปิดล่าสุดนี้หน่อยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปสั้นนะฮะ
แต่เห็นแรงสั่นสะเทือนแล้วก็ตอนระเบิดไหมฮะ

หลังจากนั้นคือภาพมันก็ตัดไปเลยกล้องวงจรปิดตรงนี้
เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับ
นี่เป็นภาพวงจรปิดล่าสุดนะฮะ
เห็นวินาทีโกดังเก็บผู้ที่บ้านหมู่โนะ
อำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสระเบิดขึ้นนะครับ
ในขณะที่ช่างกำลังเชื่อมเหล็กต่อเติมชั้นวางของภายในโกดัง
ซึ่งมีดอกไม้เพลิงแล้วก็พลุนานาชนิดกว่าสองคันรถ
คันรถไม่ใช่รถกระบะธรรมดารถสิบล้อ

หรือว่าพลุกับดอกไม้ไฟดอกไม้เพลิงประมาณห้าตันนะ
ถูกเก็บอยู่ในโกดังฮะแรงระเบิดมีรัศมีทำลายล้างไกลถึงสองกิโลเมตรนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตามเวลาที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
บ่ายสามโมงของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
วงจรปิดอีกมุมนะฮะแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของระเบิด
ที่ทำให้บ้านหลายหลังพังราบลงมาอย่างกระทันหันนี่ฮะ
แรงระเบิดทำให้ทั้งฝ้าเพดานประตูหน้าต่างแตกเป็นเสี่ยงๆเลย
ไปดูภาพวงจรปิดในบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตนะฮะ
ยอดยังล่าสุดอยู่ที่ สิบสอง รายนะครับ

อยู่ระหว่างการส่งชิ้นเนื้อไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับ
ส่วนจำนวนคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะฮะ
ก็หนึ่งร้อยเก้ารายบาดเจ็บไม่มากนักนะครับ
ส่วนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสิบราย
แล้วก็มีอาการสาหัสหนึ่งราย

บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ
รวมถึงสถานที่ราชการนะครับ
แล้วก็ตลาดแล้วก็โรงเรียนโรงพัก
ได้รับความเสียหาย สองร้อยเก้าสิบ หลัง
ผู้ได้รับผลกระทบที่มาลงทะเบียน

ห้าร้อย คน ใช่ค่ะทีนี้เรื่องนี้เราได้คุย
กับครอบครัวของผู้สูญเสีย

เพราะว่าในผู้สูญเสียสิบสองชีวิตเนี่ย
เป็นครอบครัวนี้ห้าชีวิตแล้วค่ะ
นี่คือนายยศดันัยบูละนะคะ
เขาให้สัมภาษณ์เราน้ำตาเอ่อแบบนี้ค่ะ
ต้องสูญเสียทั้งพ่อหลานสองคน
หลานมีวัยแปดเดือนด้วยนะคะ

โดนซากประหลักหักพังของบ้านทับจนเสียชีวิต
ดูสิคุณยศดันัยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลย

ที่ผ่านมาพ่อมีบ้านอยู่ติดกับร้านของเจ้าของโกดัง
พยายามบอกพยายามที่จะพูดกับเจ้าของโกดังแล้วอะค่ะ
มีปากเสียงเถียงกันมาตลอดเลยนะคะ

สิ่งที่พ่อกังวลคือพ่อกลัว
ว่าเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละจะเกิดขึ้น
พ่อบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการขนไอ้พวกเนี่ย

สุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นแบบนี้ค่ะ

หลานผม นอนอยู่กระเด็นออกมาครับ
ที่ที่ข้างนอกนี้ผมก็เลยอุ้มหลานออกมา

แล้วก็เห็นแม่เขาก็ติดติด กำแพงอยู่
อะไรปูนซีเมนต์ทับอยู่แล้วก็ไหม้หมดเลย
ก็เห็นพ่อกับหลานอีกหลานชายอีกนอนอยู่ด้วยกัน

แล้วก็ไปช่วยจะเอาศพพ่อออกมา
แต่ไฟมันร้อนไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราครับ
เพราะว่าพอกลับมาดูไม่มีแล้ว
บ้านก็ไม่มีเดินเพลิงไหม้หมดเลยครับ นะครับ
แสดงความเสียใจด้วยครอบครัวนี้นะครับ
คนจากไปถึงห้าชีวิตในคราวเดียวกันนะฮะ

ส่วนที่กำลังด้วยนะร่วมกับทหารกองพันทหารราบที่
ก็เข้าไปตรวจค้นคุณไปตรวจค้นบ้านพัก
แล้วร้านค้าของนายสมปองนกุล
เป็นเจ้าของโกดังสองจุดใหญ่
และแน่นอนก็คือเจ้าของไอ้โกดังโรงงานที่ระเบิดนี่แหละค่ะ
มีอาคารพาณิชย์สองชั้นสองห้องนะคะ
แล้วก็มีอาคารพาณิชย์หนึ่งชั้นสองห้องด้วย
นายสมปองคนนี้เขาเปิดเป็นลักษณะร้านค้า

แต่ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคุณดูกล่องนะคะ
นี่คือกล่องกระดาษจำนวนมากที่ไปพบจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กล่อง
แล้วในกล่องก็จะมีกระสอบเจอกล่องเจอกระสอบกระสอบ

ปรากฏพอเข้าไปตรวจสอบแล้วเปิดขึ้นมา
มีดอกไม้เพลิงมีพลุมีประทัด
โอ้โหบรรจุในนั้นคุณน้ำหนักเนี่ยประมาณคร่าวๆต้องหนึ่งตัน
ใช่ถือว่าเป็นการเก็บวัตถุอันตราย

แล้วก็ยังตรวจสอบอาคารพาณิชย์สองชั้นสามห้องค่ะ

ในร้านเนี่ยมีการวางจำหน่ายเบ็ดอุปกรณ์ตกปลา
แต่ก็ยังไปเจอดอกไม้เพลิงอีก
วางอยู่ในกล่องกระดาษอีกจำนวนนึงอีกค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องยึดทั้งหมดไว้ตรวจสอบนะคะ
ก่อนที่จะนำรถทหารเคลื่อนย้ายออกไปเก็บรักษา
ภายในค่ายกรยานิวัฒนาที่อำเภอเมืองนราธิวาสค่ะ
การตรวจยึดดอกไม้เพลิงเพิ่มเติมเนี่ยที่ร้านค้าของนายสมปองเนี่ย

มีชาวบ้านที่เขาอยู่บริเวณใกล้เคียงตรงอาคารพาณิชย์ตรงนี้
แตกตื่นตกใจแล้วช็อกไปตามๆกัน
เพราะคุณจุดที่ระเบิดไป

ห่างจากจุดนี้ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
แล้วโชคดีที่มันไม่ได้เกิดระเบิดซ้ำตุ้มตามขึ้นมานะคะ
ไม่งั้นจะสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านแตกตื่นตกใจมากที่เจอแบบนี้นะคะ

ก็โกดังตรงนั้นได้รับความเสียหายไปเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือรอการช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะ
ใช่ครับส่วนเรื่องของคดีนะฮะวันนี้มีความคืบหน้า
ตำรวจเตรียมแจ้งสามข้อหานักนะครับ
ฐานกระทำการก่อให้เกิดระเบิด
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก

ความผิดในเรื่องของการครอบครองวัตถุจำพวก
บิดเพลิงประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟนะครับ
พื้นที่จังหวัดภาคใต้เป็นพื้นที่เฉพาะในเรื่องความมั่นคง
ที่มีกฎหมายควบคุมในการจำหน่ายดอกไม้เพลิงด้วยนะครับ
แต่เบื้องต้นยังไม่สามารถติดต่อนายสมปองเจ้าของโกดังได้
ทราบข้อมูลเพียงว่านายสมปองได้เดินทางไปประเทศเพื่อนบ้าน

อันนี้ก็ต้องรอตามตัวมาให้ได้ก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เพราะอย่างที่บอกฮะบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
คุณดูสิโอ้โหสภาพไม่ต่างจากเหมือนโดนสงครามเลยนะฮะ
ก็สองร้อยกว่าหลังเกือบสามร้อยหลังนะฮะ
ทั้งสถานที่ราชการสถานที่ต่างโรงเรียนด้วยนะครับ
ทีนี้การขอความช่วยเหลือการลงทะเบียน
เจ้าหน้าที่ได้เปิดให้ประชาชนมาลงทะเบียนในการขอความช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานต่างเข้ามาดูแลประชาชน
หลายคนกลับเข้ามาทำความสะอาดที่บ้าน
การสืบสวนมีรายงานนะครับว่าพลุที่เกิดระเบิดขึ้นในตำบลมูโนะนั้น
ส่วนมากแล้วเป็นพลุที่นำเข้าจากประเทศจีน
มาทางภาคเหนืออีสานแล้วก็เจ้าของโกดัง
ได้สั่งซื้อมาจากซัพพลายเออร์จากอำเภอหัดใหญ่นะครับ
โดยมีการทยอยซื้อไว้เพื่อกักตุล
เตรียมส่งออกไปประเทศมาเลเซียคุณ
ผ่านช่องทางธรรมชาติริมแม่น้ำสุไงโกลก
ทั้งหมดทั้งมวลมันจะเป็นการค้าขาย

เนื่องจากพลุจะจำหน่ายได้ราคาสูงกว่า
แล้วก็ในประเทศมาเลเซียมีความต้องการใช้นะครับ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่เป็นเทศกาลวันชาติของมาเลเซีย
ทำให้เจ้าของโกดังสั่งซื้อมากักตุนไว้ล่วงหน้า

เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เคยไปตรวจแล้ว
พบว่ามีเอกสารการซื้อขายถูกต้อง
โอ้โหคุณไม่เป็นหลายพันกิโลแบบนี้

ซึ่งขณะนี้เจ้าของโกดังที่เดินทางไปต่างประเทศ
ยังไม่เดินทางกลับมาในพื้นที่นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่มีการประสานให้กลับมาแล้วนะฮะ
ต้องติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน

หน่วยงานก็คงต้องรีบเร่งเข้าไปซ่อมสร้างให้ด้วย

และที่สำคัญสร้างความมั่นใจว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะฮะ